เรื่องบุญเรื่องกุศลนะบอกเลย

ก็เป็นพระเอกใจบุญอีกคนนึงของวงการค่ะ
ก่อนหน้านี้นะก็รวบรวมเงินทองนะคะ
ไปบริจาคนะรวบรวมค่ะหนึ่งพันห้าร้อยตัวเลยนะ
ไปช่วยน้องหมาเยอะนะคุณ

แล้วก็หลังจากนี้ค่ะก็จะมีแพลน
แล้วก็ล่าสุดนะยังเตรียมฟิตหุ่นค่ะ

เพื่อนำรายได้ไปช่วยการกุศลค่ะ
โอ้ยบุญกุศลครั้งนี้นะคะ
ดูคุณซิกแพคเนี่ยมันชัดเจนไปทุกวันเลยนะคะ
ดูเรื่องความเชื่อนิดนึงนะคะใครก็ทราบกันดีนะคะ
ว่าคุณอาร์ตเนี่ยเขาเชื่อเขามีความเชื่อเรื่องพ่อปู่พญานาคค่ะ
นักแสดงหนุ่มนะคะเผยว่ายังสักการะท่านอยู่เป็นประจำ
แล้วก็ขอเงินท่านได้ด้วยนะเขาบอกอย่างนี้

ถ้านอนเฉยไม่ทำอะไรก็ไม่ได้เงินหรอกนะจ๊ะ

ไม่มีเงินเลยขอเงินหน่อยของานหน่อยอะไรอย่างนี้
ก็ปกติก็จะแบบ อย่าบอกว่าท่านก็ให้ดีกว่า

จิตกำลังใจดีกว่า
เมื่อคุณของานแล้วคุณไม่ออกจากบ้านไปหางาน

ว่าคุณต้องทำอย่างนี้แล้วจะได้
คุณต้องนู่นบอกว่าบางคนเต็มข้อมือเลย

เอาเงินไปซื้อพวกนี้หมดแล้วก็โดนหลอกลวงหมด
ความเชื่อคือความเชื่อครับอย่างงมงาย
ถูกต้องความเชื่อเป็นความเชื่ออย่างงมงายนะคะ

ใช่นี่ถือว่าเตือนสติสายมูได้ดีมากเลยนะคะ